มาดูเรื่องคลิปเฉาสุดสะเทือนใจ
และเป็นคนไข้สูงอายุอายุ เก้าสิบ ปี
แล้วก็ป่วยด้วยโรคถุงลมโป่งพอง
จนมีการแชร์คลิปนี้อยู่ในโลกโซเชียล
หลายคนโอ้โหเมื่อวานถามหากันให้ว่าเลยในโลกโซเชียลว่า
นี่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลไหน

ทำไมพยาบาลทำกับคนไข้แบบนี้
แบบไหนคุณผู้ชมไปดูในคลิปกันก่อนเลยนะครับ
โอ้โห เนี่ยคุณดูสินี่ครับคุณผู้ชมฮะ
ในคลิปไม่มีเสียงนะเพราะเป็นการแอบถ่าย
ที่กำลังดูแลผู้ป่วยสูงอายุนะครับคุณ
นี่นะฮะมีผู้ป่วยสูงอายุรายหนึ่งนะครับเป็นผู้ชาย
นอนอยู่บนเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
พยาบาลคอยดูแลแต่นี่เรียกว่าดูแลหรือเปล่าเขาไม่รู้นะฮะ
คือดูสิทั้งเหวี่ยงทั้งดึงร่าง

คือผู้ป่วยมีสภาพที่มีสายท่อเครื่องช่วยหายใจ

ไม่สามารถขยับตัวเคลื่อนไปมาหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้
พยาบาลกระชากร่างของผู้ป่วยขยับตัวอย่างแรง
ก่อนจะโยนผ้าห่มใส่ไปที่ใบหน้าของผู้ป่วย
แล้วก็ผ้าห่มไปรองที่ศีรษะ
สร้างความน่าเวทนาและแสดงความไม่เหมาะสมในจัญญบัน
วิชาชีพความเป็นพยาบาลอย่างมากเลยนะครับ
เรื่องนี้มีคนเอาคลิปมาโพสต์ในโลกโซเชียล

จัญญบันของพยาบาลแบบนี้

ความผิดที่ตัวบุคคลใช่หรือไม่
เครื่องหมายคำถามเครื่องหมายตกใจ
พ่อก็เคยป่วยหนักแบบนี้

ไม่รู้ว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า
แต่ที่เจออาจจะมีพูดจาไม่ดีบ้าง
พูดจาห้าวหานบ้าง
แต่ไม่กระทำถึงขนาดนี้

แชร์คลิปนี้ลงไปเลยในโลกโซเชียล

แสดงความคิดความเห็นจำนวนมาก
มีผู้เข้าชมคลิป๑ล้านห้าแสนครั้ง
พร้อมแชร์ต่ออีกกว่า เจ็ดหมื่น ครั้ง

พยาบาลโรงพยาบาลไหน

โทรศัพท์ติดต่อไปยังผู้ที่โพสต์เฟส

แต่เป็นคลิปที่เพื่อนของน้องส่งต่อมาให้ดู

โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลก
รู้แล้วนะว่าโรงพยาบาลอยู่จังหวัดพิศนุโลก

สำหรับผู้ที่มีคนเจ็บคนป่วยในครอบครัว
แล้วต้องพาผู้ป่วยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อาจจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นได้นะครับ
ขอให้ช่วยกันดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด
เพราะพ่อของดิฉันก็เคยป่วยเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็ถูกพยาบาลดูแลอย่างไม่เหมาะสม

แต่ถึงขั้นไม่รุนแรงก็คือมีการพูดจาถกเถียงกันเท่านั้น
แต่ไม่มีการทำอะไรแบบนี้นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้
รู้จังหวัดแล้วว่าเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลจังหวัดไหน
ร้อนฉ่าไปถึงโรงพยาบาลในจังหวัดแล้วครับ
ท้ายที่สุดโรงพยาบาลที่เกิดเหตุก็ออกมายอมรับ

โดยรองผู้มนวยการฝ่ายการแพทย์อาวุโส
ของโรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิสุนุโลก
นายแพทย์วิสิตเสถียรวันธนี
ออกมานั่งโต๊ะพร้อมกับคณะผู้บริหาร
และนางสาวสิริพรสิริวัฒนภัยศาล
รักษาการหัวหน้าพยาบาลนะครับ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
รองผู้มนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราชพูดแบบนี้ครับ
บอกว่าเมื่อมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ต้องมีการดำเนินการทางวินัยก่อน เพื่อให้ทราบข้อเท็จจริง จากภาพในคลิป ผู้บริหารมีความคิดเห็นเช่นเดียวกับประชาชนทุก
ทนไม่ได้ที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ขอแสดงความเสียใจและขอโทษกับญาติคนไข้
เรื่องต้นพบว่าพยาบาลที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอนั้น
สภาพจิตใจย่ำแย่ยังไม่พร้อมออกมาให้สัมภาษณ์
แต่ทางโรงพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
อยู่ระหว่างการสอบสวนความผิดทางวินัย
และอาจจะต้องย้ายพยาบาลรายนี้ไปปฏิบัติหน้าที่แผนกอื่น
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย
ส่วนสาเหตุนั้นนะครับคาดว่าน่าจะเกิดจากภาวะความตึงเครียดส่วนตัว
เนื่องจากโรงพยาบาลพุทธชินราชมีผู้ป่วยจำนวนมาก
ถือเป็นโรงพยาบาลรัฐขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศ
ปัจจุบันต้องดูแลผู้ป่วยจำนวนหลายพันคน

ก็จะต้องมีการฝึกอบรมทางด้านจริยธรรมของวิชาชีพอย่างเข้มงวด
โดยทางโรงพยาบาลหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก

สิ่งที่เกิดขึ้นต้องมีการดำเนินการทางวินัยก่อนนะครับเพื่อจะให้ให้ทราบข้อจริงว่ามันเป็น
คือคงพวกผมในฐานะผู้บริหารคงมีความรู้สึกเช่นเดียว

เพราะตรงนี้เราก็ต้องต้องเรียนจริงว่า
เราต้องขอแสดงความเสียใจ

กับญาติคนไข้แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล
เนี่ยครับอาจจะเป็นเรื่องความเครียดการทำงานอย่างที่แม่น้อยที่บอกว่าโรงพยาบาล

ที่ห้องตรวจนอกเนี่ยเกือบ สามพัน คน

ที่มานอนโรงพยาบาลปีหนึ่ง หกถึงเจ็ดหมื่นคน

กับสามของโรงเรียนกระทรวงสาธารณสุข

แล้วก็แล้วก็คนไข้เราก็เยอะ
รวมถึงรักษาการหัวหน้าพยาบาลนะ

บอกว่าขอกราบอภัยทุกท่านที่เกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
แต่ตอนนี้ขอความกรุณาจากทุกท่านเห็นใจพยาบาลคนนี้เพราะเครียดมาก
ตอนนี้ขอดูแลพยาบาลก่อน
เขาเพิ่งทราบว่ามีคลิปถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
ปกตินะครับพยาบาลคนนี้เป็นคนมีอัธยาศัยดี
แต่อาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นต้องขอตรวจสอบก่อน
ทั้งนี้คนไข้ในคลิปเป็นผู้ป่วยโรคถุงลมโป่งพองอายุ เก้าสิบ ปีนะครับ ค่ะ
ตอนนี้นอกจากการแถลงของทางโรงพยาบาลแล้ว
ชาวโซเชียลแล้วก็เขาก็ถามถึงเรื่องจัญญบันพยาบาลใช่ไหม
แล้วก็อยากรู้ว่าทางญาติคนไข้ว่ายังไงบ้าง
แต่ว่ายังไม่มีข่าวออกมาจากทางญาติคนไข้เลยนะฮะ
บางทีเวลาที่เราให้ญาติอยู่โรงพยาบาลต้องไปรักษาตัวรักษาอาการป่วยบาดเจ็บ
เราก็หวังว่าทางหมอพยาบาลจะดูแลคนไข้อย่างดีที่สุด
แต่จริงคือหมอพยาบาลที่ดูแลคนไข้ดีมากบริการดีก็มีเยอะนะคะ
แต่ว่าน้อยรายที่เป็นแบบนี้เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าของเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ